บรรยากาศช่วงปีใหม่นี้เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขนะครับ
หลายคนไปท่องเที่ยวแต่ว่าต้องระมัดระวังด้วยเหมือนกันนะครับ
ไปท่องเที่ยวแต่ต้องไม่ไปรบกวนหรือว่าไปทำลายธรรมชาติ
ขยะเป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญที่มักจะเกิดขึ้นแล้วก็พบเห็นอยู่บ่อยๆ
เจ้าหน้าที่จะแจกถุงพลาสติกให้กับทุกๆคนนะครับไปเที่ยว
หลังจากนั้นพอออกมาแล้วขากลับให้นำขยะที่มีอยู่
ใส่ในถุงแล้วก็นำมาส่งคืนเจ้าหน้าที่ด้วยครับ
ส่วนบรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนั้นเพิ่มเติมเก็บตก
ไปดูกันอีกรอบว่าแต่ละจังหวัดนั้นมีเพิ่มเติมกันยังไงบ้างครับ วันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมานะครับพบว่าประชาชนพากันไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ มากมายครับสำหรับจำนวน
ตามอุทยานแห่งชาติหลายแห่งตั้งแต่ สามสิบ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงวันที่ สอง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รวม สี่ วัน
พบว่ายังคงได้รับความนิยมต่อเนื่อง
มีนักท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จำนวน ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด คน
อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่
อยู่ที่จำนวน ห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ด คน
อุทยานแห่งชาติเอราวัณจังหวัดกาญจนบุรี
จำนวน สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบสอง คน
จำนวน สองหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้า คน
อุทยานแห่งชาติภูกระดึงจังหวัดเลยจำนวน เจ็ดพันเก้า คนนะครับ
ซึ่งก็เป็นที่มาโดยข้อมูลจากสำนักอุทยานแห่งชาติ

ส่วนที่จังหวัดเชียงรายเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาคึกคักอย่างมากในรอบหลายปีนะครับ
หลังจากนักท่องเที่ยวเดินทางกลับสิ่งที่พบก็คือว่าผลกระทบนั้นคือขยะ
โดยเฉพาะบนดอยสโง่ตำบลศรีดอนมูลอำเภอเชียงแสน
ซึ่งเป็นยอดเขาที่เป็นจุดชมวิวได้รอบทิศชายแดนไทยพม่าและลาว
ใกล้กับสามเหลี่ยมทองคำมีขยะถูกทิ้งตามจุดต่างๆจำนวนมากนะครับ
แม้ว่าองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่แล้วก็ชาวบ้านที่ไปตั้งร้านจำหน่ายสินค้า
จะนำถังขยะไปตั้งไว้หลายแห่งแต่ขยะกลับถูกทิ้งบนพื้นดิน
จึงต้องเร่งฟื้นฟูสถานที่หลังฤดูการท่องเที่ยวนั้นกำลังจะผ่านไป
ขณะที่ดอยอินทนนท์ครับนายรุ่งหิรัญวงศ์ครับ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่บอกว่า
ในห่วงวันหยุดยาว สี่ วันที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวขึ้นมาเที่ยวดอยอินทนนท์จำนวนมาก
จึงวางมาตรการจัดการเก็บขยะไว้ล่วงหน้า
โดยจัดโครงการขยะคืนถิ่นให้นักท่องเที่ยวรับคูปองและถุงพลาสติกก่อนขึ้นไปเที่ยว
และเมื่อกลับลงมาก็ให้นำขยะมาคืนเจ้าหน้าที่พร้อมกับคูปอง
ซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากนักท่องเที่ยวนะครับ
จะช่วยลดปริมาณขยะจากบนยอดดอยได้กว่าทุกๆปีที่ผ่านมาด้วย
ทั้งยังเป็นการปลุกจิตสำนึกนักท่องเที่ยวได้หวงแหนรักธรรมชาติอีกทางหนึ่ง แต่ก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนหนึ่งนะครับที่ไม่ให้ความร่วมมือยังนำ
ขยะไปทิ้งตามถังขยะ ซึ่งทางอุทยานก็จะต้องเร่งประชาสัมพันธ์ปลูกจิตสำนึกให้เกิดความร่วมมือมากกว่านี้
เช่นเดียวกันกับการจัดเก็บขยะในเขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย ทางเทศบาลตำบลสุเทพ
จัดเจ้าหน้าที่ขึ้นไปเก็บขยะวันละสองเวลา คือช่วงเช้าและช่วงเย็นครับ ไม่ให้ขยะตกค้าง
ส่วนที่วัดพระธาตุดอยคำในตัวเมืองเชียงใหม่มีประชาชนแห่ขึ้นไปกราบไหว้ขอพร
หลวงพ่อทันใจทางเทศบาลแม่เฮียนะครับ ก็จัดเจ้าหน้าที่ไปคอยประจำจัดเก็บขยะลงในถุงพลาสติกให้เป็นระเบียบครับ